คดีไร่ส้มสารก็อ่านคำวินิจฉัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ตอนนี้ก็รอขั้นตอนนะครับ
ในการควบคุมตัวคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับ
คุณผู้ชมครับเราจะตัดไปตัดมา
ระหว่างข่าวเที่ยงไทยรัฐกับรายการ
ระทึกสารรัฐธรรมนูล ยุบพรรคอนาคตใหม่หรือไม่

เป็นสารรัฐธรรมนูญยกคำร้องผู้ร้องนะครับ
แต่ตอนนี้เรามาดูเรื่องของคดีไร้ส้มกันหน่อยนะครับ
ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่สิบนาฬิกา
เมื่อเช้านี้นะฮะโดยสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลางนะครับ
นัดอ่านคำพิพากษาดีกาคดีบริษัทไร้ส้ม
ไม่แจ้งการชำระค่าโฆษณาส่วนเกิน
บมจอสมทจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
ของรายการคุยคุยข่าวระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ
ที่บจกไร่ส้มแล้วก็นายสรยุทธ์สุทัศนจินดา
อดีตพิธีกรรายการเล่าข่าวชื่อดัง
จัดดำเนินรายการที่พนักงานอายการสำนักงานคดีพิเศษสองเป็นโจทย์
ฟ้องนางพิชชาภาหรือว่านางชนะภาบุญโตอายุห้าสิบปีเศษ
อดีตพนักงานบมจอสมท มีหน้าที่จัดทำคิวโฆษณา
บจกไร่ส้มนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาอายุห้าสิบสามปีเศษ
ในฐานะกรรมการผู้จัดการบริษัทนะครับแล้วก็อดีตพิธีกรรายการเล่าข่าวชื่อดัง
นางสาวมณฑาธิรเดชอายุ สี่สิบหก ปี พนักงานบจกไร่ส้มเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสี่

สารดีกาตรวจสำนวนประชุมปรึกษาแล้วรับฟังได้ว่าจำเลยที่หนึ่ง
ซึ่งมีหน้าที่ต้องรายงานคิวโฆษณาส่วนเกินเวลาให้ผู้บังคับบัญชาทราบ
แต่ไม่รายงานโดยจากทางไต่สวนรับฟังได้ว่าจำเลยที่สี่
เป็นผู้ใช้จำเลยที่หนึ่งหาช่องทางในการช่วยเหลือ
ตามคำขอของจำเลยที่สามซึ่งจำเลยที่หนึ่งใช้น้ำยาลบคำผิด
แม้จะฟังไม่ได้ว่าเช็คหกฉบับจ่ายเป็นค่าตอบแทน
แต่ฟังได้ว่ามีการจ่ายเช็คในช่วงเวลาดังกล่าว
ซึ่งหากไม่ได้เป็นประโยชน์ในการดำเนินการ
จำเลยที่หนึ่งคงไม่หาช่องทางในการช่วยเหลือนะครับ
และแม้จะมีการจ่ายเงินค่าโฆษณาส่วนเกิน
ก็มีการจ่ายหลังอสมทผู้เสียหาย
ได้ตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบแล้ว
และถือว่าล่วงเลยจากเวลาที่เกิดเหตุสองปี

ส่วนที่จำเลยดีกาว่าไม่เคยกระทำผิดมาก่อนนั้นนะฮะ
ทางศาลก็พิจารณาในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะรวมถึงนายสรยุทธ์จำเลยที่สาม

แล้วก็ขอให้ลงโทษสถานเบาหรือว่ารอการลงโทษ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะศาลเห็นว่านายสรยุทธ์
ถือว่าเป็นสื่อมวลชนอนุอาวุโส
เป็นที่นับหน้าถือตาของบุคคลทั่วไป
แต่กลับอาศัยโอกาสช่องว่างทางกฎหมาย
เอื้อประโยชน์แก่ตนในการกระทำความผิดเสียเอง
ดังนั้นจึงไม่เพียงพอให้รับฟัง
เพื่อลงโทษสถานเบาหรือรอลงอาญานะคะ
ดังนั้นนะครับสารพิพากษาแก้คำสั่งสารอุทธรณ์

จำคุกนายสรยุทธ์สุทัศนจินดา
เป็นเวลาหกปียี่สิบสี่เดือน
ไม่รอลงอาญาจากเดิม สิบสาม ปี สี่ เดือนนะครับ
นางสาวมณฑาธีรเดชพนักงานบจกไร่ส้ม
จำคุก หก ปี ยี่สิบสี่ เดือน
ไม่รอลงอาญาจากเดิม สิบสาม ปี สี่ เดือน

จำคุก สิบสอง ปีไม่รอลงอาญาจากเดิม ยี่สิบ ปี

เป็นเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน บาทจากเดิม แปดหมื่น บาทนะครับ
นี่คือการที่สารได้อ่านคำวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยบรรยากาศวันนี้ก็มีทางผู้ประกาศข่าว
ซึ่งเคยทำงานร่วมกับคุณสรยุทธ์
ไม่ว่าจะเป็นคุณไก่พาศิษย์แล้วก็คุณไบร์ทพิชทันนะครับ

และหลังจากรับฟังคำพิพากษาแล้ว
ใช่ค่ะนอกจากอันนี้เป็นบรรยากาศ
ที่คุณไบรท์พิชยธรรมให้สัมภาษณ์
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ฟังบรรยากาศ
ช่วงที่คุณไบท์ให้สัมภาษณ์หน่อยละกันค่ะ

ต่ออาชีพของตัวเองและต่อคนดู
ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่พี่ยุทธ์สอนพวกเรามาโดยตลอด
ว่าเราต้องเคารพคนดูเราต้องรับผิดชอบต่อคนดู
พี่ยุทธ์รักงานข่าวรักอาชีพนี้มาก
ดังนั้นถ้าหากว่า พวกเราจะได้เห็นน้ำตาของพี่ยุทธเนี่ย
มันก็จะคือทุกครั้งที่พี่ยุทธพูดว่า พี่ต้องหยุดทำงานไป
เพราะว่าการทำงานมันก็คือชีวิตของพี่ยุทธ์
เนี่ยค่ะนอกจากนี้คุณไบร์ทก็ยังบอกอีกด้วยนะคะ
บอกว่าบางครั้งประโยคที่ได้ยินบ่อยเนี่ย
คือคำว่าพี่ไม่อยากเปิดทีวีเลย
เพราะว่าไม่อยากเห็นรายการที่ตัวเองเคยทำ
แต่พี่ยุทธ์ก็พูดว่าเมื่อสารตัดสินแล้ว
เราก็ต้องอยู่ในกติกาและไม่เคยคิดหนี

ที่คุณไบร์ทพิชยธรรมให้สัมภาษณ์ไว้
แล้ววันนี้นอกจากคุณไบร์ทคุณไก่แล้วก็
มีนายประวิทย์มาลีนนท์ผู้บริหารช่องสาม
ก็เดินทางมาให้กำลังใจเหมือนกันนะคะ

เสร็จสิ้นประมาณสี่สิบห้านาทีเนี่ย

ก็พยายามที่จะอธิบายถึงเรื่องของค่าเวลา

บนหลักการไทม์แชร์ลิ่งอะไรต่างนั้นนะฮะ
แต่ก็ยอมรับในคำพิพากษาของศาลในวันนี้นะครับ

คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่า
รถตู้เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย
ได้มารับตัวคุณสรยุทธ์ออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นะครับ
ก็เสร็จสิ้นจากขั้นตอนของเอกสารเรียบร้อยที่ศาลนะครับ
ก็ต้องมีการควบคุมตัวกันต่อไปนะครับ